เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแม้กระทั่งช่วงที่เช้าที่เราจะต้องไปยืนรอซื้อปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้
เช้าเมื่อวานนี้หกโมงเช้าค่ะหน้าปากซอยพิบูลสงครามยี่สิบสอง
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งเข้ามาเลยค่ะพุ่งชนร้านขายน้ำเต้าหู้
ตอนนั้นลูกค้ายืนซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ลูกค้าเสียชีวิตหนึ่ง
แม่ค้าได้รับบาดเจ็บจากการถูกน้ำมันลวกและร้านพังแบบนี้เลยค่ะ ส่วนรถคันที่พุ่งเข้ามาเนี่ยนะคะ
คนขับรถเป็นนุ่มกราฟิก ใต้ท้องรถค่ะพบร่างนายวุฒิพัฒน์สมวงอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นลูกค้าที่มายืนรอซื้อปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้นี่แหละ
ด้านเจ้าของร้านค่ะชื่อว่าคุณรัชกรชมชื่นอายุห้าสิบสองปีนะคะ
ถูกน้ำมันลวกที่ขาด้านซ้ายน้ำเต้าหู้ก็ลวกที่แผ่นหลังด้วย
เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกช่วงเวลานั้นกำลังคุยกับผู้ตาย
ซึ่งเป็นลูกค้าประจำจู่ค่ะรถเก๋งพุ่งมาเลย
ชนผู้ตายแล้วก็ร้านของเธออย่างแรง
จากการสอบสวนนายนพดลไม้พลวงคนขับรถเก๋งให้การว่า
ผมทำงานกราฟิกบริษัทแห่งหนึ่งแถวบางบัวทองครับ
ช่วงเวลานั้นจะขับรถกลับบ้านในซอยวัดกำแพง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาอ้างแบบนี้
บอกว่าในซอยมันมีรถจอดอยู่ด้านซ้าย
ก็เลยหักหลบทำให้เสียหลัก
ไปพุ่งชนลูกค้าร้านน้ำเต้าหู้และร้านน้ำเต้าหู้พังยับนะคะ
ขณะที่ญาติของผู้ตายค่ะก็มารับศพนายวุฒิพัฒน์
บำเพ็ญกุศลที่วัดชลประธานลังสฤษนะคะที่ปากเกร็ดนนทบุรี

ผู้ตายโทรมาหาพันรยาบอกว่าร้อนร้อนไปทั่วร่างกายเลย
ก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวออกเวรจากการทำงานแล้วจะรีบกลับบ้าน
ภรรยาวัยหกสิบปีและลูกชายอายุยี่สิบห้าปีของผู้ตายนะคะ

คนขับบอกว่าเดี๋ยวจะแสดงความรับผิดชอบทั้งหมด
สิ่งที่ครอบครัวต้องการอยากให้ตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็ไปดูหน่อยซิว่าคนขับรถเนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่า
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไปบอกที่บ้านว่าป๊าป้าลุงถูกรถชนนะ ภรรยาเขาก็ออกไปไปเห็น เขาก็ช็อกเลยเป็นลมเลยอะ
เขาบอกเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ตามกฎตามคดีให้ดีที่สุดเขาพูดอย่างนี้นะคะ
รู้ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอก
แต่ว่าคุณกินเหล้าแล้วคุณมาขับรถทำไม
อย่างนี้คนที่เขาไม่อีโนอีเน่อย่างนี้เขาต้องมาอย่างนี้
จากการที่ญาติอยากให้ตำรวจดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาเมาแล้วขับ
อยากจะให้ไปหาหลักฐานว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยดื่มแล้วขับจริงหรือเปล่า
ตำรวจบอกข้อมูลแบบนี้นะคะ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์ของคนขับรถเก่งแล้ว
พบเพียงยี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่พอไปถามคนขับรถเก่งเขาก็ยอมรับ
เขาบอกว่าผมดื่มเบียร์มาแต่ดื่มสองแก้ว
ช่วงที่รับเงินเดือนก็เป็นการฉลองกับเพื่อนนิดหน่อย

ทำงานต่อจนถึงเช้าแล้วเดินทางกลับบ้านจนมาประสบอุบัติเหตุ
โดยขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับนะคะ
แต่ว่าจะมีการเรียกเข้ามาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

แล้วก็ไม่ได้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ